ไปดูเรื่องฆาตกรรมสุดหดเยี่ยมกันหน่อย
คือเจ้าของสวนผลไม้อายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
เขาถูกคนร้ายเอาปืนจ่อยิง
แล้วเขาเอาร่างของผู้ตายไปโยนทิ้งเหวครับ

กำลังไปหาปมว่ามันเกิดจากอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่ามันเกิดจากความขัดแย้งเรื่องของที่ดิน
ค่ะนะฮะเพราะว่าผู้ตายเองก็เป็นเจ้าของสวนผลไม้ใหญ่โตด้วยนะครับ
ตำรวจสภกระทู้ครับรับแจ้งจากญาติของผู้ตาย
ว่าทางด้านของนายสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบสองปีถูกยิง
ไปพบร่างอยู่ในป่าที่สรรเขื่อนบางวาด
หลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ

คือรถยนต์ไปไม่ได้นะครับ
ต้องใช้รถโฟล์กลิฟต์เท่านั้นนะฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะเดินต้องเดินเท้าเข้าไปสักกิโลครึ่งได้ครับ
แล้วก็ไปเจอศพในป่ามรกเลยด้านใน

แล้วก็ไปพบร่างของนายสวัสดินอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
ในร่างกายเขาเนี่ยโดนยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดที่กกหูขวาเลยคุณผู้ชม

แล้วก็เป้ของผู้ตายตกอยู่

นำร่างขึ้นมาแล้วก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
เพื่อไปหาสาเหตุแล้วก็เรื่องของวิถีกระสุนว่าถูกจ่อยิงอย่างไร
เรื่องต้นนะฮะผู้ตายเนี่ยภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดตรังครับ
เป็นเจ้าของสวนผลไม้แล้วก็สวนยางพาราโอ้ยมีที่เป็นสิบสิบไร่เลย
ค่ะนะฮะแล้วเขาชอบคือเขาชอบนอนในขนำคือเฝ้าสวนผลไม้อะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไม่มากเท่าไหร่
คือก่อนเกิดเหตุนายสวัสดิ์ออกไปหากุ้งตามหนองน้ำ
รอบเขื่อนในในหนองน้ำมันจะมีกุ้งอยู่เนอะนะ

ซึ่งปกติเขาก็ทำแบบนี้จะออกไปตอนกลางคืนก็ทำของเขาอยู่นะฮะ
ทีนี้พอหกโมงเย็นเมื่อวานภรรยาไปหาโทรศัพท์ไปหา
สวัสดิ์ยังมีการโทรคุยกันสักประมาณหกโมงเย็น
หลังจากนั้นหายไปติดต่อไม่ได้
ญาติก็เอกใจเอ๊ะทำไมโทรไม่รับเป็นอะไรหายไปไหน
ก็เลยออกตามหาจนกระทั่งไปเจอศพถูกยิงอยู่ในป่าแบบนั้นนะครับ
ก็เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคือน่าจะมาจากเรื่องของการที่ปัญหาเรื่องของที่ดิน
แล้วคาดว่าคนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวว่านายสวัสดิ์จะลงไปในพื้นที่
ตอนหกโมงเย็นจะไปหากุ้งแล้วก็เลยมีการไปดักรอกันแล้วก็ลงมือ
ลักษณะคืออาศัยทีเผลอเอาปืนเจาะยิงจากด้านหลัง
ระยะประชิดที่ขมับเลยตอนนั้นนายสวัสดิ์น่าจะเดินอยู่ครับบนถนน
ลูกรังนะเพราะว่ามันเจอกองเลือดที่พื้นก่อนจากนั้นคนร้ายคุณผู้ชม
นึงอะแล้วก็โยนศพทิ้งลงไปแบบนั้นน่ะอันนี้คือตามลักษณะ
ของหลักฐานที่พบในพื้นที่นะฮะสาเหตุเบื้องต้นน่าจะมาจากความขัดแย้ง
เรื่องที่ดินเพราะมันมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินที่นายสวัสดิ์นั้นครอบครอง
อยู่ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบอยู่ว่าที่มาที่ไปนะฮะ
มันเกิดจากอะไรแล้วคนที่พิพาทด้วยเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆาตกรรมในครั้งนี้หรือไม่นะครับ